เรื่องของอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ประกาศ ยี่สิบสาม จะตัดให้เหลือ ยี่สิบสอง คือตัดอีกหนึ่งคน
แต่แน่นอนนะครับถ้ามีเจ็บมีถอนเนี่ย

หัวหน้าผู้ฝึกศรของทีมชุดนี้นะครับ
ก็ส่งรายชื่อให้กับสมาคมทั้งหมดยี่สิบสามคนนะครับ

กองหลังมีชินพัฒนลีออจากเชียงราย
สลิงคานพรมสุภาของเมืองทองครับกอง
กลางมีรัฐนากรใหม่คามิของบุรีรำ
กองหน้าก็สุปโชคสารชาตินะครับ
กรวิทยาสาในพวกนี้ก็เป็นดาวดังจากบุรีรำแล้วก็เมืองทองครับ

ก็จะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬา
ฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ
ก่อนจะทำการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสองคน
และเก็บตัวไปจนถึงวันที่ห้ามิถุนายน
จากนั้นก็จะเดินทางไปที่สิงคโปร์นะครับ

ทีมที่ร่วมแข่งขันนะครับก็มีสี่ทีม
คโปร์เจ้าภาพไทยอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะครับ
นัดแรกไทยพบอินโดนีเซียในวันที่เจ็ดมิถุนายน

ส่วนวันนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับฟุตบอลไทยลีกครับ
ลีกสูงสุดในบ้านเราวันนี้ครับ
สำหรับความพร้อมบุรีรำจะพบกับเมืองทองยูเนเต็ด
ซึ่งเกมนี้ครับบุรีรำเป็นรองจ่าฝูง
ส่วนเมืองทองเป็นฤดูการที่ไม่ดีครับ

การเจอกันครั้งนี้มันผิดจากฤดูการที่

วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแต่ศึกแห่งศักดิ์ศรียังคงเหมือนเดิม
ให้สัมภาษณ์ไว้ในนิตยสารของบุรีรำนะครับ

เขาก็บอกนะครับว่าระหว่างบุรีรำกับเมืองทอง
สถานการณ์ของทั้งคู่มันแตกต่างกัน
แต่การเจอเมืองทองทุกครั้งไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับประสาทสายฟ้า
และเมืองทองเป็นทีมที่เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาทีมของบุรีรำ

แล้วก็บอกว่าเห็นใจสถานการณ์ของทีมเมืองทอง
แต่เกมนี้มีความสำคัญสำหรับบุรีรำ
คู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มครับ
ติดตามกันได้นะครับสำหรับคู่นี้มันแน่นอน
คือเจอกันแต่ละครั้งนะโอ้โหคู่นี้ไม่มีใครยอมใคร
แล้วมักจะมีประเด็นหลังเกมให้ได้ติดตามกันอยู่เสมอ
แต่ว่าสถิตินะครับทางบุรีรำนั้นก็ดูดีกว่า